โรคจิตออกอารวาสค่ะคุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาขโมยชุดชั้นใน
เรียกว่าเป็นโจรผ้าสีเพราะว่าเขาเลือกแต่ชุดชั้นในที่เป็นสี
ถ้าเกิดเป็นขาวดำเนี่ยไม่สนใจนะเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกจุดที่เกิดเหตุก่อนนะ
เกิดขึ้นที่ซอย สิบเอ็ด ถนนรัฐกาลเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นั่นเอง
เห็นวงกลมเนี่ยค่ะรถมอเตอร์ไซคันนี้นั่นแหละ
ที่เขาใส่หมวกกันน็อกสีเขียวแล้วก็เสื้อยีนนะคะขี่ผ่านไป
แล้วเหมือนกับจะวนเวียนดูลาดเหลาสักพักหนึ่งคุณผู้ชม
เขาก็เลี้ยวรถกลับมา
พอกลับมาเนี่ยค่ะเห็นราวตากผ้าอยู่ใช่ไหม
เขาก็ไปฉวยหยิบเอาเสื้อชั้นในที่ตากเอาไว้อยู่
พอหยิบเลือกสีได้ถูกใจแล้วขี่ไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันพุธที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าตอนเช้าก่อนที่จะออกไปทำงานเนี่ย
กเสื้อชั้นในเอาไว้หกตัวเอาไว้ที่ราวหน้าบ้าน
แต่ทีนี้พอกลับมาถึงบ้าน
เสื้อชั้นในที่ตากเอาไว้หายไปหนึ่งตัว
เป็นเสื้อชั้นในสีแดงมียี่ห้อด้วยนะ
แล้วเขาซื้อมาราคาพันกว่าบาทหายไป
ส่วนที่เหลืออีกห้าตัวเป็นสีดำ
แล้วก็ไม่ได้หายนะยังตากอยู่ครบ
นอกจากนี้ค่ะพอเราพูดคุยกับผู้เสียหายรายนี้แล้ว
ก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
อยู่ใกล้กันเพื่อนบ้านก็บอกนะไม่ใช่ของเธออย่างเดียวนะที่หาย
ของฉันก็หายด้วยเป็นเสื้อชั้นในสีฟ้า
หายไปหนึ่งตัวแต่ตากอยู่รวมกับ
เสื้อชั้นในสีขาวตัวอื่นนะ
สีขาวอยู่ครบค่ะสีฟ้าหายไป
ก็แปลว่าอะไรเจ้าโจรเจ้าหัวขโมยคนนี้
เขาเลือกเอาไปแต่สีฟ้าสีแดง
คือคงเป็นสีที่ชอบแต่สีขาวสีดำอย่างนี้
เขาไม่ขโมยไป คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยนะคะ
อยาก อยากไม่ อยากจับอะนะอยากอยากอยากจับแล้วก็อยากจะถามเขาว่าเหตุผลที่เขาเอาเนี่ยเพื่ออะไร เอาไป อืม
ถ้าคิดจะเป็นโจรอะ เศษเหล็กเยอะแยะ

เพื่อที่จะเตือนภัยให้ทุกคนระมัดระวังกัน
เพราะว่าเจ้าโจรมาขโมยชุดชั้นในแบบนี้

แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบได้จะได้ตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งจากที่เราไปพูดคุยเนี่ยเห็นมีผู้เสียหายสองรายแล้ว

คนที่เขาอยู่แถวถนนโชคสมานถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ที่หาดใหญ่เนี่ย
เขาบอกว่าก็โดนตรงนั้นเนี่ยก็มีผู้เสียหายประมาณสักสามคนนะคะ